ตอนนี้หลายคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติพูดอย่างนี้แหละบ่อย
ให้คุณผู้ชมกล้องอยู่ในหูนะคะจะได้ทำตาม
แต่ว่าอาชีพนักข่าวอย่างเราจะต้องไปหาข่าวมันอยู่บ้าน
หาข่าวที่บ้านไม่ได้ทีนี้ก็ต้องมีมาตราอะไรนะระยะห่างทางสังคมอะ
ทีนี้ทำไงอะชาวบ้านจะไปสัมภาษณ์พี่ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้
ไปเอาไม้ไผ่ยาวสักประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเอาไม้ใส่เข้าไปแบบนี้ผูกแบบนี้ค่ะ
แล้วไปจ่อ ไปจ่อสัมภาษณ์คุณพี่

ใช่ค่ะสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บก็ต้องเอาไมค์มาฉีดฆ่าเชื้อกันแบบนี้ด้วยนะคะ
นี่นี่คุณดูคุณดูนะ คือคนที่เขาถูกกักตัวเนี่ยเขาก็ยินดีให้สัมภาษณ์
แต่ว่าก็อยู่ห่างอย่างห่วงค่ะ
เราเองก็เป็นห่วงสุขภาพคุณพี่ พี่เองก็ต้องเป็นห่วง สุขภาพเรา นะคะคือ คือผม ทนาย
ก็เลยภาพที่เห็นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นภาพของผู้สื่อข่าว
ประจำจังหวัดสกลนครนะคะของไทยรัฐทีวีไปทำข่าวที่หมู่สิบสี่
บ้านคำขาตำบลไร่อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครค่ะ
อะจุดแรกผ่านไปพอจะย้ายไปสัมภาษณ์อีกจุดหนึ่ง
ทำไงจะถอดหัวใหม่มันก็เออนะเดี๋ยวต้องผูกใหม่
เข้าออกออกถอดถอด มันก็ไม่ได้ย้ายไป
คุณดูสิทุลักทุเลแบบนี้ไม้มันยาว ไม้มันยาว
คุณผู้ชม นี่เป็นมิติใหม่ของการทำข่าวเกิดมา ทำข่าวมาสิบกว่าปี
เพิ่งเคยเห็นก็คราวนี้แหละค่ะ นี่นะคะ
ช่วยกันแบกแบบนี้ขี่รถจักรยานไปแบบนี้ค่ะ
สำหรับอำเภอพนานิคมนะคะมีประชากรเนี่ย
เดินทางเข้าออกสักประมาณ แปดถึงเก้าร้อย คนจากกรุงเทพจากต่างประเทศ
แต่ชาวบ้านทุกคนก็ให้ความร่วมมือใครถูกกักตัวก็จะเคร่งครัดมาก
แล้วก็มีอสมประจำหมู่บ้านเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลคอยดูแลกันตลอดค่ะ
ที่หน้าบ้านก็จะมีบ้านมีป้ายเนี่ยปิดประกาศไว้ชัดเจนว่า
ใครชื่ออะไรกักตัววันไหนถึงวันไหน
โอ้น่ารักมากทำถูกแล้วค่ะเยี่ยมยอดกระเทียมทอง
ทำงานแข่งขันจริงอสมพื้นที่นี้ยกนิ้วให้เลย
แต่พูดถึงเรื่องของสื่อ เราเห็นสื่อต่างชาติเขาใช้ไมค์บูมเนาะ
อันนี้เราใช้ไมค์อะไร อันนี้แหละเราเด็กบ้านๆเด็กเลี้ยงวัว
ต้องใช้ไม้ไผ่ค่ะผูกกับไมค์แล้วก็จ่อไปแบบนั้น
ใช้ได้เหมือนกันได้ข่าวเหมือนกันนะคะ